ก็ได้ร่วมกันจัดงานครั้งนี้ขึ้นเป็นครั้งที่เก้า

สำหรับหุ่นเปรตนั้นชาวบ้านได้ร่วมกันจัดทำขึ้น
เพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานได้รับรู้ถึงบาปบุญคุณโทษ
จากการกระทำของตัวเองในชาตินี้
ที่ซึ่งจะส่งผลไปยังชาติหน้า
รวมไปถึงเป็นการแสดงออกถึงความกระตันอยู่กระตะเวที
ต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองล่ะครับ
ตามความเชื่อวิถีพุทธและตามคติความเชื่อของพี่น้องชาวใต้
ส่วนหมับนั้นหลายคนอาจจะสงสัยกันว่ามันคืออะไร
หลับคือสำหรับอย่างหนึ่ง
แต่ในปัจจุบันชาวบ้านจะใช้ภาชนะที่จัดหาได้ตามสะดวก
แต่สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
ขนมห้าอย่างที่มีความหมายสำคัญต่อการอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ
อย่างขนมพองที่เป็นตัวแทนของเรือหรือแพร่ที่ให้บรรพบุรุษใช้ล่องข้ามแม่น้ำ
ขนมลาที่เป็นสัญลักษณ์แทนแพร่พันธุ์เครื่องนุ่งห่ม
ขนมดีซำที่ใช้แทนเงินสำหรับให้บรรพบุรุษได้ใช้สอย
ขนมบ้าใช้เป็นสัญลักษณ์แทนลูกสบาสำหรับบรรพบุรุษจะได้เล่นในวันสงกรานต์
และสุดท้ายขนมกงหรือขนมไข่ปลาเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของเครื่องประดับ
โดยพี่น้องชาวใต้ที่นับถือศาสนาพุทธจะนำขนมเดือนสิบและอาหารข้าวหวาน
มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วครับ
สำหรับประเพณีงานบุญวันศาสตร์เดือนสิบที่ชุมชนครองจันนี้
ถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งรวมพี่น้องจากภาคใต้ที่เข้ามาอาศัยในกรุงเทพมหานคร
กลายเป็นงานใหญ่ประจำปีที่ให้ชาวบ้านได้มาร่วมงานบุญ
เพื่อสืบสารประเพณีที่ดีงามนี้ให้คงอยู่สืบไปนั่นเองล่ะครับ